ที่ปฐุมธานีมือใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ผู้หญิงสองคนมาด้วยกันคนหนึ่งขับ
คนขับนี่จะถอยหลังคุณวรพร

ปรากฏว่าเพื่อนไปยืนโบก

นึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหคุณผู้ชมเขาบอกเคราะห์ดีนะนะฮะ

ถ้าไม่ติดรถท้ายรถคันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าคนโบกจะเป็นยังไง
แต่ก็ล้มไปเหมือนกัน ล้มไปโอ้โหแต่ว่า

ใช่ครับกันชนยังหลุดเหวี่ยงไปโดนเลยฮะเนี่ย
คุณอดีศรเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะ
ผู้หญิงทั้งสองคนเป็นลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน

จะกลับรถคันนี้เนี่ยจะถอยหลังออกจากซอง

แต่จู่ผู้หญิงที่เป็นคนขับ

เพราะดีครับไม่เป็นอะไรมากฮะดีใจด้วยครับ
รถคันที่ถูกชนก็เคลียร์กันไม่ยาก
เพราะว่าเป็นรถของเพื่อนที่คอยโบกกันนั่นแหละฮะ

คุณอดีศรบอกว่าได้คุยกับคนขับรถ
บอกว่าตกใจครับตกใจแล้วกระทืบนะฮะ

เป็นลูกค้าที่เข้ามากินที่ร้าน

เหมือนเขาขับไม่เก่งหรือยังไงก็ไม่ทราบ

กับคลัตช์กับกระเบรกผิดอะครับ

ก็คือถอยมาชนคน
ที่เป็นเพื่อนเขาครับที่เขามาด้วยกันอะ
แล้วก็ชนรถอีกคันหนึ่งหน้าร้านผมถามเขาแล้วครับเขาบอกว่าเหยียบ
เหยียบคันเร่งผิดจะเหยียบเบรกครับไปเหยียบคันเร่งเขาตกใจอะครับ โอ้ค่ะน่าจะมือใหม่นะถ้าให้สันนิษฐานนะคะเพราะว่าเบรกกับคัน
เร่งเนี่ยก็อาจจะสับสน โอ้ตกใจด้วยนะคะเพิ่มความระ เขาตกใจนะ
ระวังกันหน่อยค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ